มาดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่ผู้ชายคนหนึ่งคุ้มครั่งเอาปืนออกมา
กราดยิงใส่คนที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกับเขานะครับ
มีคนโดนยิงซึ่งก็มีผู้ทั้งบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิต
ตอนนี้เนี่ยตำรวจใช้กำลังหลายนายครับในการปิดล้อมแล้วก็เตรียมจู่โจม
เพราะว่าผู้ก่อเหตุนั้นยังคงอยู่ในบ้าน
ซึ่งถ้าเกิดนับจนถึงตอนนี้ร่วมสามชั่วโมง
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ตอนสักบ่ายสองได้
ตำรวจรับแจ้งแบบนี้นะฮะว่าคนร้ายเนี่ยนะเป็นชาย
ใช้ปืนสั้นกราดยิงคนในหมู่บ้าน
หมู่บ้านนี้อยู่ในพื้นที่หมู่สามตำบลต้นมะม่วง
อำเภอเมืองจังหวัดเพชรชบุรีนะครับ
โดยตอนแรกเนี่ยตัวเลขของผู้ถูกยิงมีรายงาน

และก็มีจำนวนของผู้เสียชีวิตด้วย

ผู้บังคับการตำรวจภูทรเพชรชบุรีสั่งการให้
ตำรวจในท้องที่โรงพักท้องที่รับผิดชอบเนี่ย
นำกำลังเข้าไปควบคุมสถานการณ์ก่อน
ก็คือเป็นภาพนี้ที่คุณผู้ชมเห็นตอนนี้
โดยเจ้าหน้าที่ต้องสวมเสื้อกรอก

แล้วก็มีอาวุธครบมือพร้อมจะระงับเหตุ
กระจายกำลังรอบรัศมีจุดเกิดเหตุนะครับ

เป็นบ้านเดี่ยวติดติดกันแต่ละหลังเนี่ยก็มีรั้วนะครับ
รั้วใครรั้วมันค่ะนะครับแต่ว่าคนร้ายเนี่ย
เขาอยู่ในบ้านของเขาซึ่งเป็นทาวน์ฮาวส์สองชั้น
แล้วเขาอยู่ในชั้นสองซึ่งเขาจะเห็นคนอยู่ด้านล่างทั้งหมด
นะครับต่อมาตำรวจเนี่ยเพิ่มการสนที่กำลังมากขึ้น
ระดมเจ้าหน้าที่จากโรงพักใกล้เคียงแล้วก็กองกำกับการสืบสวนของเพชรบุรี
ร่วมหนึ่งร้อยนายวางกำลังประจำจุดเลย
ทั้งที่ราบทั้งที่สูงนะฮะเพื่อที่จะเข้าไประงับเหตุ
แล้วก็เอาตัวผู้ก่อเหตุออกมาให้ได้แล้วก็มีการอบพยพ
แน่นอนหมู่บ้านมันมีคนอยู่เยอะมากนะครับ นะฮะมีเด็กเอ่ยมี ค่ะ
คือต้องบอกว่าตรงนี้เขามีจุดที่ให้เด็กไปเรียนพิเศษ
แล้วมีเด็กอยู่กว่าสามสิบคนนี่ฮะภาพนี้ ต้อง อพยพออกจาก
พยพเด็กออกไปก่อนนะครับเพราะอยู่ในใกล้ใกล้จุดเกิดเหตุป้องกัน
เรื่องของเหตุอันตรายแล้วก็ไม่คาดฝันจะเกิดขึ้นตอนนี้เนี่ย
รอบหมู่บ้านนี้เหลือเพียงกำลังตำรวจเจ้าหน้าที่และสื่อมวลชน
เพราะนำคนออกไปแล้วนะครับทีนี้เนี่ยตามรายงานมีคนเจ็บ
นะฮะทราบว่าตอนนี้จำนวนคนเจ็บเนี่ยคือหนึ่งในนั้นคือ
ตำรวจตรีกระหนกศักดิ์มุทธาการซึ่งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลมะม่วง
ซึ่งเขาผ่านไปเจอเหตุการณ์ไปช่วยระงับเหตุ
และถูกคนร้ายยิงใส่ที่กกหูซ้ายก็บาดเจ็บ
ทีนี้มีข้อมูลเพิ่มเติมมาว่ามีพยานซึ่งเห็นเหตุการณ์
นะฮะชื่อว่านายประพันธ์จับใจบอกว่าผ่านมาหน้าบ้านผู้ก่อเหตุพอดี
คนนี้ตอนแรกเห็นเอ๊ะทำไมมีคนไปนอนอยู่บนถนนสองคน
หลังจากนั้นคุณผู้ชมผู้ก่อเหตุโผล่หน้าออกมา
ตะโกนโวยวายแล้วก็ไล่เขาออกมาให้พ้นจากตรงนั้น
แล้วมาทราบภายหลังว่าอ้าวนั่นคือคนร้าย
แล้วคนที่นอนอยู่คือคนที่โดนเขายิงนะครับ
ก็เลยรีบออกมาเพราะเกรงว่าตัวเองจะไม่ปลอดภัย
แล้วจำได้ว่าตอนที่ผู้ก่อเหตุชะโงกหน้ามา
ผู้ก่อเหตุสวมชุดพรางลายทหารอยู่ด้วย
ฟังเสียงของผู้เห็นเหตุการณ์นะครับ ผมได้ขับรถมาจะเข้าบ้านกำลังจะเข้าบ้าน

แต่เขาโชคดีเหลือเกินที่เขารอดคมกระสุนมาได้
ผู้ก่อเหตุชื่อว่านายอนุวัฒน์แหวนทองอายุสามสิบปี
เป็นอดีตทหารพรานแล้วก็มีประวัติอย่างที่บอก
รายงานข้างต้นว่าเขามีเรื่องของโดนจับคดียาเสพติด
แล้ววันนี้เขาต้องขึ้นสารกับคดีนี้
แล้วก็มาก่อเหตุขึ้นมาเบื้องต้นก็สันนิษฐานว่าจากความเครียดนะครับ
ตอนนี้ท่านภูมิกับนะฮะในพื้นที่ของเพชรบุรีเอง
พร้อมกับแม่ผู้ก่อเหตุก็กำลังที่จะ
ซึ่งตอนนี้เราส่งนักข่าวเข้าพื้นที่ไปแล้ว

ความคืบหน้าล่าสุดเข้ามาให้ได้ชมกันนะครับ ค่ะสถานการณ์ยังเหมือนเดิมนะคะ
ยังไม่คลี่คลายนะคะเดี๋ยว ติดตามกันต่อค่ะ ใช่ครับ